อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็จะมาวิเคราะห์
พูดถึงเรื่องของพื้นที่ควบคุม ยี่สิบแปด จังหวัดพื้นที่สีแดง
รวมถึงข้อกำหนดต่างที่ถูกประกาศออกมานะครับ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
วันนี้วันเปิดทำงานวันแรกของปีหกสี่
เปิดมาด้วยหัวใจหดหู่ห่อเหี่ยวกังวล กับวิกฤตโควิดนี่แหละ
คือมันจะเป็นช่วงที่ทำให้คนไทยกังวล
แล้วก็เติมความกังวลเข้ามาคือเป็นช่วงที่เราเจ็บปวด เจ็บใจ
เพราะว่าการแพร่เชื้อคราวนี้มันไม่เหมือนตอนต้นปีหกสาม
ตอนต้นปีหกสามเนี่ย เชื้อโรคมันเข้ามาแล้วมันก็แพร่เราโทษใครไม่ได้
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราเราเจ็บปวดเจ็บใจเพราะว่าต้นเหตุของการแพร่เชื้อ
ที่มันลุกลามเนี่ย มันชี้เป้าได้ว่ามาจากไหน
มาจากแรงงานต่างด้าว ที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วลามเข้าไปในบ่อนภาคตะวันออกแล้วก็ลามทุ่ง
มันเจ็บปวดเจ็บใจเพราะว่า ทั้งสองจุดต้นเหตุนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง หาผลประโยชน์กัน
แล้วก็ละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ มันถึงเป็นอย่างนี้ไง
มันมีต้นเหตุ มันเป็นอย่างนี้
แล้วก็มันเป็นต้นเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนกันทั้งประเทศนี่ไง
เพราะความละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ คนของรัฐเพียงไม่กี่คน
แต่เอาละวันนี้ก็เรียกว่า จะมานั่งโทษกันก็ไม่รู้จะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทีนี้จากนี้ไปจะเอายังไงต่อ
เมื่อกี้ในข่าวก็รู้กันแล้วว่าตั้งแต่หกโมง หกโมงเช้าที่ผ่านมา
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่ข้อกำหนดที่ออกมา
ตามพรกรฉุกเฉินแปดเก้าข้อ
เมื่อกี้คุณบุ๊กก็สรุปไปแล้วแต่ผมสรุปให้เห็นภาพชัดอีกทีนึงว่า
ข้อนี้มันแยกหมวดออกมาอย่างนี้
หมวดที่ห้ามใช้อาคารหรือสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
อันนี้ก็เช่นประเภท โรงเรียน สถาบันการศึกษา
อาคารที่จะจัดประชุมสัมมนา อาคารพวกนี้สถานที่พวกนี้ไม่ได้
ทีนี้แยกประเภทกิจกรรม ไอ้การจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค
จัดเลี้ยงจัดสัมมนาอันนี้ก็ไม่ได้
แล้วทั้งแปดมาตรการนี้ ยังไม่ได้คลุมทั่วประเทศ
คลุมไปยี่สิบแปดจังหวัด ถ้าดูตามหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
มาตรการคุมยี่สิบแปดจังหวัด
ก็แปลว่าเป็นยี่สิบแปดจังหวัดที่เป็นสีแดง ต้องคุมเข้ม
มาตรการโควิดนี้ คุมยี่สิบแปดจังหวัด

ฉุกเฉิน เริ่มหกโมงเช้าวันนี้
ทีนี้การปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
ก็มีผับบาร์คาราโอเกะ
ร้านอาหารเนี่ย เปิดได้ ห้ามกินเหล้า กินเบียร์
ห้างยังเปิดได้แต่ว่าต้องปฏิบัติการเข้ม

วดต่อมาว่าด้วยการคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด
อย่างตอนนี้ถ้าจะเข้ากรุงเทพ
เขาจะขึงด่านไว้รอบรอบกรุงเทพ
มาทางไหนเช่นสมมุติมาจากทางเหนือมาถึงดอนเมืองก็มีด่านตรวจ เอามาจาก
จะเข้ามาแจ้งวัฒนะ พอไปถึงแจ้งวัฒนะสิบสี่ตรงนั้นก็จะมีด่านตรวจ เอาเป็นว่า รอบมุมเมืองเนี่ย
มีด่านตรวจคน ถัดมาอีกมาตรการหนึ่งก็คือ
อันนี้เพื่อลดจำนวนคนที่ไปปฏิบัติงานในออฟฟิศให้เหลือน้อยลง
สลับเวลากันมาทำงาน ถ้าทำงานที่บ้านได้
ก็ต้องทำงานที่บ้านไปก่อน ตอนนี้ทุกออฟฟิศก็
ก็ให้ความร่วมมืออันนี้เป็นกรอบกว้าง
ที่มีผลมาแล้วตั้งแต่หกโมงหกโมงที่ผ่านมา
มันเป็นกรอบรายละเอียด แต่ว่าเป็นอำนาจของผู้ว่า
แต่ละจังหวัด ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
ดูความเหมาะสมในจังหวัดของตัวเอง คุณจะไปออกกฎเพิ่มเติมให้เข้มขึ้นได้
แต่คุณไปออกกฎให้อ่อนกว่าไม่ได้อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่
ให้มันเข้มกว่าได้ผู้ว่าคณะที่นั่งเป็นประธาน
มีสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยไปออกกฎได้
แต่ต้องเข้มกว่ากฎจากส่วนกลางนะ ฉะนั้นอันนี้แน่นอน
สิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบต่อภาคธุรกิจ
อันนี้หนีไม่พ้นครับ ธุรกิจรายใหญ่ เขาเป็นต้นไม้ใหญ่เขารากลึก
เขาสายป่านยาวเขาแข็งแรง เขาก็ยืนระยะได้นาน
แต่ว่าธุรกิจรายเล็กมันเหมือนไม้ล้มลุกรากตื้นสายป่านสั้น
ก็ต้องโดน ต้องล้มอีกรอบหนึ่ง ที่เห็นชัดๆที่พูดกันมาก
ก็คือธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งยังไม่รู้ว่าข้อยุติจะออกมายังไง
ต้องรอฟังสบคชุดใหญ่ประชุมกันสอง สองโมงครึ่งวันนี้
เพราะมีความเห็นแตกออกเป็นสองทางเรื่องร้านอาหาร
ทางที่หนึ่งบอกเปิดได้ แต่นั่งกินในร้านไม่ได้
ทางที่สองที่เขาเรียกร้องกันก็คือเปิดได้กินในร้านได้
แต่จะมีมาตรการเข้มข้นขึ้น สมาคมธุรกิจร้านอาหารเขาออกโรงว่า
ถ้านั่งกินในร้านได้เนี่ย เขาพร้อมจะรับผิดชอบ
เรื่องการเว้นระยะห่างเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย
แต่ว่าถ้ากินในร้านไม่ได้ สั่งกลับอย่างเดียว
มันอยู่ไม่ได้มันสู้ไม่ไหวโดยเฉพาะ ร้านอาหารประเภทที่
จำเป็นต้องกินในร้านพวกชาบูสุกี้หมูกระทะอะไรพวกนี้
เขาอยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้ผู้ประกอบการก็
ก็ต้องปิดร้าน แล้วพอเขาปิดร้าน
เขาก็ต้องเลิกจ้างพนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟก็ตกงาน
วัตถุดิบที่ร้านอาหารเคยเคยซื้อมาใช้เป็นรายวัน
พวกหมูไก่หมูเห็ดเป็ดไก่อาหารทะเลผักปลาทั้งหลาย
ถ้าร้านปิดเขาก็งดซื้อ
คนขายคนปลูกคนเลี้ยงวัตถุดิบเหล่านี้ก็ลำบากตามไปด้วย
มันกระทบเป็นลูกโซ่ อย่าลืมว่าธุรกิจรายย่อยเหล่านี้เนี่ย
ถ้าเปรียบเป็นคนไข้นะอยู่ในอาการเพิ่งฟื้นไข้
เจอเขาอีกรอบนึง ก็เสร็จเลย
อันนี้แหละที่เรียกว่าต้องคิดกันให้มาก
แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่า จะยุให้ต่อต้านขัดขืน ต่อมาตรการนะครับ
เพราะเข้าใจว่าณจุดนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า
การหยุดการแพร่เชื้อให้ได้ผลที่สุด ให้เร็วที่สุด
เพียงแต่จะบอกว่า คนกำหนดมาตรการคงออกมาตรการเนี่ย
ต้องคิดให้มาก อย่าตื่นตูมจนเกินความพอดี
ถ้าผู้ประกอบการก็พร้อมจะให้ความร่วมมือ

ที่เข้มงวด ก็ต้องให้โอกาสเขา
แล้วคุณก็มานั่งจับตาดูสิว่าเออ ให้เปิดขายในร้านกินในร้านได้
ไปดูซิว่าปฏิบัติตามมาตรการเข้มงวดไหม
เออถ้าปฏิบัติการเข้มงวดน่าพอใจก็ให้เขาเปิดไป
แต่ถ้าไปเตือนแล้วยังปล่อยให้นั่งชิดติดกัน
ยังแอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่
อ้าวอย่างนี้ปิดเลย
ฉะนั้นผมคิดว่า
สิ่งที่จะรอฟังบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้
จะสำคัญมากในสถานการณ์อย่างนี้
ทีนี้ก็ปิดท้ายหน่อยเมื่อกี้ก็
เห็นในภาพข่าวที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็ง
เป็นคลิปข่าวไอ้ที่
ชาวบ้านที่ระยองลุยไปจัดการอุปกรณ์เล่น
การพนันเองเนี่ย คือเห็นแล้วเนี่ยรู้เหรอ
บ้านเขาไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจไอ้ไอ้เจ้าของตู้เกมพวกเนี้ยเผลอ
ขึ้นมาเดี๋ยวก็ตั้งอีก เผลอขึ้นมาก็ตั้งอีกไอ้ตู้ตู้แบบ
นี้เนี่ยตั้งได้เขาก็ต้องมีอัตรานะว่าหนึ่งตู้ตั้งได้
หนึ่งเดือนเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ จ่ายให้ใครอะ ก็
จ่ายให้ตำรวจ เพื่อจะตั้งได้ ถ้าเก็บไว้นานนาน ตู้หายไปเลย
เนี่ย ตำรวจก็ขาดรายได้ เดี๋ยวก็มุบไม่ไม่เปิดกันอีก มันเก
เก็บปิดปิดกันอย่างนี้ไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วที่ไหนไหน
ก็เป็นกันอย่างนี้แหละเพราะว่ามันมีเงินเข้ามาเกี่ยว
ข้องคราวนี้ชาวบ้านเขาไม่ยอมถึงเจ้าหน้าที่จะไม่รู้
ไม่เห็นไม่ทราบเรื่อง แต่ว่าชาวบ้านเขารู้ ว่าตั้งอยู่ที่
ไหน นี่เขาก็ติดแฮชแท็กกันนะ ระยองต้องไม่มีบ่อน นี่
ปัญหาข้อดีที่ตามมาว่าณขนาดนี้ มาถึงเวลานี้ ถ้า
คนทั่วประเทศเห็นว่าบ่อนเนี่ยมันนำความเสียหายมาให้
มันไม่ได้แค่เรื่องแค่ไปเล่นกันอย่างเดียวแต่นำเชื้อ
มาให้ ถ้าทุกแห่งช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างนี้เปิดไม่
ได้ครับ เปิดไม่ได้ ไม่กล้าเปิด คนเปิดไม่กล้าเปิดตำรวจก็
ไม่กล้ารับเงิน มันเปิดไม่ได้ ฉะนั้นก็เอามาเป็นตัวอย่างให้
หน่อยว่า คนระยองเขาลุกขึ้นมาแล้ว คนจังหวัดอื่นแถวแถวนั้น
เอามั่งสิครับ จะได้รู้กัน อะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวัน
นี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ถ้ามีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่
เดี๋ยวมุบมิบกันนะฮะเปิดเปิดปิดปิดอยู่เนี่ย ครับผมขอบคุณอาจารย์
สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ